เรื่องของทางคดีตำรวจก็เร่งหาหลักฐานเพิ่มเติม
โดยเฉพาะเรื่องของโทรศัพท์ของน้องอินที่ยังไม่พบ
มาดูว่าช่วงก่อนเกิดเหตุนั้นมีการติดต่อกับใครบ้างครับ
รถยนต์ของน้องอินที่พลิกคว่ำ ก็ตอนนี้ต้องทำงานอย่างละเอียดนะครับ
หลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพรถที่จอดอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรบางปะอิน
สาขาเชียงรากน้อย แล้วก็จุดเกิดเหตุ โดยพันตำรวจเอกสง่าธีระสรัญญาน
นท์รองผู้บังคับการตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยาระบุว่า
แล้วก็ตรวจวัดร่องรอยที่ต้นกล้ามปูเพื่อตัดประเด็นการที่ถูกรถเฉียวชน
และอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนผู้เสียชีวิตนั้นจะขับผ่านไป
ส่วนประเด็นอื่นยังเหลือก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งแล้วก็จะมีการเรียกตัวเพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิตไปสอบปากคำ
โดยประเด็นโทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิตที่หายไปอยู่ระหว่างการค้นหา
เพื่อนำข้อมูลมาตรวจสอบว่ามีการคุยกับใครบ้าง
คาดว่าน่าจะตกอยู่ในจุดเกิดเหตุหรือว่าในรถ
นะครับนอกจากนี้ก็เตรียมประสานกรมทางหลวงให้ดำเนินการปรับพื้นผิวการจราจร
จุดต่างที่เป็นจุดเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุด้วย
มีสะพานข้ามครองวังแตงครับ
โดยบริเวณคอสะพานลักษณะสูงกว่าพื้นถนน
ทำให้รถที่วิ่งมาด้วยความเร็วถ้าเกิดว่าขึ้นสะพาน
ลงพื้นถนนนั้นจะสังเกตว่ารถจะเสียการควบคุม
เบี่ยงซ้ายและขวากินเลนเข้าไปข้าง
ข้าง นอกจากนี้คนขับยัง
ต้องสังเกตถึงช่องทางซ้ายมือด้วยเพราะว่าเป็นจุดที่มีรถนั้น
ที่มาจากทางหลวงหมายเลขสามสี่เจ็ดปฐุมธานีบางปะหันจะมาบรรจบกัน
ประกอบกับพื้นถนนลักษณะตรงนี้ไม่เรียบนะครับคุณผู้ชม
ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้
โดยเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิกู้ภัยพุทธไทยสวรรค์
ซึ่งเป็นเจ้าที่ประจำจุดเกิดเหตุ
เปิดเผยว่าบริเวณดังกล่าวมีการเกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง
จนทำให้มีคนเสียชีวิตหลายต่อหลายคนครับ
แล้วก็การขับรถที่เปลี่ยนเลนกระทันหันด้วยครับ